ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะ
ขอให้รวยขอให้รวย
แรกเลยอะหกร้อย ห้าร้อย หกร้อยเองนะ
เพราะรายจ่ายเราเยอะลูกเล็กด้วยไง

เวลาเราออกทะเลเนี่ยประมาณ ยี่สิบ วัน

ใช่ตอนนั้นอายุ สามสิบ กว่า ธุรกิจก็หมด

ครับเข้าสู่วาไรตี้
ท้องของคนอยากรวย กับรายการ

ตลาดกมสองย่านรามอินทา
ถ้ามาแบบนี้ต้องเป็นร้านแบบ
ร้านเด็ดร้านดังแน่
ร้านดังยอดขายเนี่ยหมดทุกวันหมดทุกเดือน

แต่เราอะซื้อไหมสรุปเราซื้อไหม
โอเคนะ

กับร้านแตนขนมหวานตลาดกมสอง

เปิดขายมานานกว่าสามสิบปี

เขาทำกันสดใหม่วันต่อวัน

แล้วก็ยกมาขายหน้าร้านกลางตลาดแบบนี้เลยล่ะครับ

ซึ่งเปิดขายกันตั้งแต่หกโมงเช้า

เพราะเที่ยงเนี่ยก็คือความหม้อหมดแล้วครับ

วันนี้เนี่ยต้องให้เฮียป้องและน้องจ๊ะ
บุกไปขอเคล็ดลับกันหน่อยแล้วล่ะครับ
เฮียรู้ไหมว่าแม่เนี่ยเขาโด่งดังเรื่องอะไร

แต่เขาเนี่ยสอนวิธีการทำขนม
แต่ล่าสุดเขาไม่ได้แค่สอนวิธีการทำขนมอย่างเดียว

เออ

แล้วเมนูไหนที่ขายดีสุดแม่

แต่ก็จะมีพวกบัวลอยยวน

ที่จริงอะนะแม่เป็นคนที่ชอบกินขนม
ไปชิมที่นู่นที่นี่มาแล้วก็มาดัดแปลงเอา

ขั้นตอนที่แบบว่าใครจำได้ต้อง
ที่ทำบัวรอยยวนค่ะ ต่างกับบัวลอย
ธรรมดาคือมันมีไส้ แล้วแป้งนี่ตั้งกี่สีเนี่ย สามสีเลย มันมีไส้ใช่ สามสีค่ะ จ้ะ สีเหลืองนี่ทำมาจากไอ้ ฟักทองสีเขียวนี่ทำมาจากไอ้ใบเตยสีดำเนี่ยทำมาจากแป้งข้าวเหนียวดำ แตกต่างกันยังไงแม่ เออนี่ ส่วนขั้นตอนของการทำแป้ง
บัวลอยสามสีเริ่มกันที่นำฟักทองต้มสุกน้ำใบเตยแป้งข้าวเหนียวดำมาผสมกับแป้งข้าวเหนียวผสมน้ำเปล่านวดให้เข้ากันแค่นี้เราก็จะได้แป้งบัวลอยสามสีแบบนี้เลยล่ะครับพอได้แป้งแล้วเราก็มาทำไส้กันต่อโดยเริ่มจากตั้งกระทะใส่ถั่วเขียวลอกเปลือกนึ่งสุกบดละเอียดและ

ตลาดไทยรังสิตที่คนเยอะขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาขายขาหมูวันหนึ่งหนึ่งร้อยหกสิบขา
ซึ่งรายได้ต่อวันไม่มากเท่าไรเลยครับ
แค่วันละห้าหมื่นบาท
ขาหมูเอามาวันนี้หนึ่งร้อยหกสิบขาครับ
ขาละ สองร้อยถึงสองร้อยหกสิบ บาท

หมูกรอบตอนนี้ขีดละเจ็ดสิบบาท
มีหางหมูเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยหก
ตีไปคร่าวๆเลยกันพี่วันนี้ ห้าหมื่น บาทครับ
มาต่อคิวซื้อบางทีก็มีจับบัตรคิวครับ
รายได้เยอะขนาดนี้ต้องบอกว่า
สูตรลับของการทอดขาหมูให้อร่อย
ต้องผ่านขั้นตอนหลายขั้นตอน
โดยพี่ดนก็ได้เรียนรู้มาจากพี่ชาย
และนำสูตรการทอดมาดัดแปลงด้วยตนเอง

แล้วตอนนี้พี่ชายเขาเปลี่ยนศาสนา
ผมก็เลยมาสืบทอดอาชีพต่อจากพี่ชายครับ
ขาหมูเราจะต้มมาก่อนรอบนึง

ส่วนหางหมูเราอบเสร็จแล้วเราก็ทอดรอบหนึ่ง
แล้วก็มาทอดที่ร้านอีกรอบหนึ่งครับเป็นสองรอบ
ส่วนไส้เราหมักมาก่อนแล้วเราก็มาคลุกแป้ง

แล้วเราก็มาทอดที่ร้านอีกรอบหนึ่งถึงสองรอบนะครับ

และอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่ขายดิบขายดีนั่นก็คือ
และอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่ขายดิบขายดีนั่นก็คือ

ซึ่งวันหนึ่งพี่โดนใช้ไส้ในการทอดมาก

แต่ชีวิตกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ไม่ใช่งานง่ายเลยล่ะ

แล้วอะไรทำให้พี่โดนขายดีจนมีวันนี้ได้ล่ะครับ

ตอนที่เราเริ่มแรกจะขายขาหมูเลยนะครับ

ยี่สิบ สามสิบ ขา สี่สิบ
ขาจนปัจจุบันถึงร้อยขาครับ
เพราะมีช่องสื่อต่างๆและช่องยูทูบเบอร์ต่างๆ

จุดเด่นเลยคือน้ำจิ้มที่ร้านเราครับ

เรื่องคุณภาพความสดใหม่ก็ถือเป็นเคล็ดลับ
ที่ทำให้พี่ดนเขาขายดิบข

แต่อีกหนึ่งเคล็ดลับในการค้าขายของพี่โดน

รุ่นแม่เลยล่ะครับ
ถังนี้คือปู่ย่าตายายก่อนที่เขาจะเสียไป
เขาเขียนไว้ใต้ถังว่าถังมหาเห็งครับ

เราก็เลยเอามาใส่เงินสืบทอดกันมาครับ

ช่วงหน้าอิ่มจุกสามสิบสองบาทมาแล้ว
กับอาหารบุฟเฟ่นานาชาติ

โทรศัพท์มือถือเซลฟี่หน้าจอ

พร้อมกับเปิดสูตรลับบัวลอยยวนสูตรแม่แตน

คุณแม่เนี่ยนะเรื่องสุขภาพว่าหนักแล้ว
ทางจิตใจหนักกว่า

บอกแบบนี้ว่าพี่พันธุ์ไม่เคยเปิดศูนย์ที่ไหนมาก่อน

เศรษฐีป้าย

ฐีป้ายแดงวันนี้เราอยู่กันที่ร้านแตน
ขนมหวานตลาดกมสองย่านรามอินทา
หลังจากที่เฮียป้องและน้องจ๊ะปั้นบัวลอยเสร็จแล้ว
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาต้มบัวลอยและน้ำกะทิ
เฮียป้องและน้องจ๊ะไปกันเลยครับ

ถ้ามันลอยแปลว่าสุกกินได้แล้ว
คุณแม่แล้วอย่างนี้ก็ต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ถึงจะลอย

ในขณะที่เรารอรอให้ให้เขาลอยขึ้นมาเนี่ย
เราก็ทำด้วยเลยได้ไหมได้

มะพร้าวอ่อน มะพร้าวอ่อน

อยากมันอยากอะไรอย่างเงี้ยใส่หัวกะทิก่อน

ต้มให้มันเดือดอะเริ่มเดือดนิดนิดอะ

บัวลอยสมชื่อบัวลอยมันลอยขึ้นมาแล้ว

ใส่น้ำตาลได้เลยค่ะ
นี่หน้ามันสู้เลย
โมละลายไป

เอาเกลือใส่ด้วยลูก
ต้องบอกว่าทุกเมนูของขนมหวานของแม่แตน

น่ารับประทานทุกเมนูเลยนะครับเนี่ย
เอาเป็นว่าให้เฮียป้องและน้องจ๊ะ

หือ

ทำไมคือพูดเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า

มันละมุนไปเลยอะทุกคนมันแยกไม่ออกว่า

กำลังพอดีหอมมันกลมกล่อมอะ

มะพร้าวแม่เป็นมะพร้าวที่อ่อนที่แบบเหมือนละลายในปากไปเลยจริงทุกคน
คุณผู้ชมครับน้องจ๊ะจะบอกว่านี่ต้มถั่วเขียวครับ

ช่วยเรื่องความจำแม่ชื่ออะไรนะ

ยังไม่ได้กินไง เอามากินปุ๊บจำได้เลย แม่แต่ แม่แต่ เคี้ยว
อันนี้ดีเลยเขาเรียกว่าหอมแบบเบานวล
ต่อไปนี่สังขยาฟักทองนะทุกคน

เนื้อสังขยาของแม่นะเป็นอะไรที่แบบเนียนมากแล้วก็นุ่มเหมือนแบบเด้งเมื่อกี้เห็นไหมคะ
เหมือนอารมณ์เหมือนเป็นเต้าหู้ไข่เลยว่ะแม่

สังขยาหน้ากุ้งหน้าปลาหน้ากุ้งหน้าปลา
หอมปลาแห้งมากนี่

ข้าวเหนียวจะเป็นแบบนิ่มนะแม่ไม่
นะของแม่ไม่แข็งนะคะนิ่มแล้วก็หอมแล้วก็อร่อย อิ่ม

ต่อไปเรามาพูดคุยถึงเส้นทางชีวิตของแม่แตน
เพราะกว่าจะมีร้านขนมหวานที่ขายดิบขายดี
รายได้เดือนละหลายแสนแบบนี้
อดีตเนี่ยเคยขายได้วันละห้าร้อยถึงหกร้อยบาท

วันแรกเลยอะหกร้อยห้าร้อยหกร้อยเองนะ
ห้าร้อยหกร้อยย้อนไปกี่ปีคะแม่
ประมาณสักยี่สิบกว่าปีที่แล้ว

ลูกเล็กด้วยไงค่ะแล้วเราอะไม่มีต้นทุนตอนแรกแรกเลยอะ
เราก็ไปกู้มาส่งรายวันวันละสองพันกว่าบาท

ส่งสองหมื่นใช่ไหมรายวันสองหมื่น
อีสามหมื่นเนี้ยเราก็ส่งแต่ดอกแต่ต้นยังอยู่อย่างเดิม
แล้วตอนนั้นรวมแล้วแม่เคยนับไหมว่าเราเป็นหนี้ทั้งหมดประมาณเท่าไหร่
เยอะ สี่แสนห้าแสนได้นะ
แล้วด้วยตอนนั้นหนี้เยอะนะฮะบอกว่าตื่นมาแต่เช้ามาทำขนมขาย

ชั่วโมงเองวัน แล้วก็ต้องไปซื้อของแต่เช้านานเหมือนกันนะกว่าจะจับจุดว่าอันนี้เค็มไปหวานไปอะไรเงี้ยแล้วก็ลดจำนวนมั่งอะไรมั่ง

หนี้แม่ก็มีเยอะแล้วเทแม่ไม่รู้สึกแบบเฮ้ยทำทิ้งทำทิ้ง
ไม่ถ้าเกี่ยวกับที่เราทำเราก็ต้องทุ่มเทให้เต็มที่ไง
มันคือการการลงทุนแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
ละหกร้อย กลายเป็นวันละเป็นหมื่น เออ
มันก็ขายดีอะลูกค้าต่อคิวซื้อนะ

ธรรมดาเนี่ยเต้าส่วนยังออกออกเต้าส่วนใช่ไหม ธรรมดาทำวันละหม้อ ครับ

ท้ายเนี่ยบอกว่าใช้เวลาเคลียร์หนี้หนี้น้อยแม่มีประมาณเท่าไหร่ครับ

ปีนะหมดแล้วก็ซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างเหมือน

แล้วเราอ้วนด้วยอะไรด้วย เป็นเบาหวานแล้วเราจะชิมยังไงตอนเนี้ย พ่อเขามาช่วยด้วยอะไรด้วยไงแล้วเราก็ดูแลตัวเอง อ่า

ตอนนั้นผมก็ทำงานก่อสร้างด้วย

หมายถึงว่าตอนนั้นพ่อก็ยังไม่เลิกก่อสร้าง

วันหนึ่งที่มาตัดสินใจมาช่วยแม่เพราะว่า
ความรักความใคร่นะ

อยากจะเอาปูนเข้ามาผสมไหม?
เพราะว่าเราไม่ใช่ทำเปียกปูนนะ
แม่สอนพ่อแล้วแม่ก็เลยมีเวลาของตัวเอง
ไปดูแลสุขภาพออกกำลังกายเต้นแล้วแม่นะ
มากขึ้น ใช่ จนสุขภาพกลับมาดีแล้วตัดเบาหวานลงเหลือเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ไม่ถึงร้อย เฮ้ย จริงเก้าสิบเก้าสิบกว่า
คือหนูจะบอกว่านั่งอยู่ตรงนี้คุณพ่อเสน่ห์แพรวมาก
ตอนหนุ่มเฮียคุณแม่เนี่ยนะเรื่องสุขภาพว่าหนักแล้วทางจิตใจหนักกว่า
คุณพ่อเจ้าชู้มากเลยใช่ไหมคะ เรื่องเขาเล่ามา อะเขาเล่ามาว่าว่าเอาละ เขาเขียนนะฉันไม่ได้ถาม

ลูกน้องมาจีบด้วย ลูกน้องในร้านอาหารในร้าน
ขนม ในครับที่ก่อสร้าง ในก่อสร้างปื๊ดขึ้น

เขาดี เขา อย่างเงี้ยพ่อก็เกิดจากว่าหนึ่งเลยมันก็ ช่วยกัน
ช่วยกันทำมาหากินไป ดูแล แล้วตอนนี้ลูกๆก็โตแล้ว

ขยันแล้วก็แบบเวลาเราเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้

แล้วเวลาเราทำงานอะไรอย่างนี้นะเขาก็ช่วยเหลือดีมาก

รักสนิทใจรักสนิทใจ นะ
อยากจะให้คุณแม่บอกเคล็ดลับกับทางบ้าน

อาชีพแม่ค้านะเป็นอาชีพที่อดทนมาก
จะได้เงินเขาเนี่ยเราต้องอดทน
แล้วเราต้องใช้แต่ของดีซื่อสัตว์ต่อลูกค้า
พยายามปรับปรุงสินค้าของเรา

ใครอยากมาชิมมาลองมาช็อปนะถ้าหน้าร้านนะครับ

แตนขนมหวานและมีออนไลน์ด้วย

วันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นคู่ที่น่ารักมาก
มากนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่แตนกับคุณพ่อไพศาล

ก็มาต่อกันที่อีกหนึ่งอาหารจานเส้น

แถมสร้างรายได้กันแบบเน้น

แต่จะเป็นร้านไหนเราไปตามหาน้องใบตองกันเลยครับ
จะพาไปบุกร้านร้านหนึ่งเป็นร้านสุกี้

ขยายสาขาไปกว่า สามสิบ สาขาเรียบร้อยแล้ว
เคล็ดลับการเป็นเศรษฐีของเขาคืออะไรตามไปดูจ้า
และนี่ก็คือร้านซุกกี้ในพันธุ์
ซึ่งด้วยความอร่อยที่มาจากการทำแบบชามต่อชาม

ครองใจคนในย่านมหาลัยหอการค้าแห่งนี้
มานานกว่าสิบห้าปีแล้วล่ะครับ
และที่สาขานี้เนี่ยก็เป็นสาขาดั้งเดิม

เป็นชื่อของพี่เขานี่แหละครับ

ไปค้นหาเคล็ดลับความรวยของเขากันเลยดีกว่า
สุกี้นายพันธุ์มีขายสุกี้อะไรบ้างคะ

ไก่ซุกี้รวมซุกี้ทะเลนะครับ

ปลาลวกหมูลวกลูกชิ้นลวกเกี้ยวลวก
นะครับแล้วก็บะหมี่หยกก็อร่อยครับกินกับน้ำจิ้มซุกี้ครับ
คือมันเป็นสูตรกวางตุ้งใช่ไหมใช่ครับสูตรกวางตุ้งครับ

สูตรก็คือเมื่อก่อนที่บ้านเขาทำกินของกงอย่างนี้ครับ
แต่เราก็เออเราทำกินอยู่ประจำพอตอนหลังเราก็เอ๊ะ
อ่าก็ เลยเป็น กวางตุ้ง ใช่ใช่ครับ ให้ ถูกปากใช่ไหม ทั้งหมดที่เขาว่าเนี่ยต่อวันขายได้ร้อยชามเนี่ยจริงไหม อุ้ยสุดยอดเลยอะ ชามละเท่าไหร่ ตอนนี้คือปรับราคามาด้วย อ่าจุดเด่นของสุกี้นายพันคืออะไร อ๋อจริงครับผม ต่อวันครับ ตอนนี้ชามละหกสิบบาทครับ เมื่อก่อน ก็คือ ห้าสิบห้าสิบห้า อ่าตัว

รีบขอเคล็ดลับกันเลยทีเดียว
แต่ก่อนที่เราจะไปทำน้ำจิ้มสูตรเด็ดของซุกี้ในพันธุ์
ตอนนี้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
แล้วเตรียมพบกับร้านอร่อย
ที่จะทำให้คุณอิ่มจุกในราคาสามสิบสองบาท

น้องใบตองไปรออยู่แล้วล่ะครับ
ได้เวลาอิ่มจุกสามสิบสองบาทกันแล้วค่ะ
วันนี้นะคะใบตองพาทุกคนมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ
รัชดาบุฟเฟ่อินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ

เพราะว่าเราจะแจกโปรโมชั่น
บุฟเฟ่พรีเมียมในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ให้คุณจ่ายเพียงแค่สามสิบสองบาทเท่านั้น
และที่นี่นะคะมีเมนูมากมายกว่าสี่สิบเมนู
ตั้งใจฟังกติกาให้ดีค่ะ กติกาการร่วมสนุกกับกิจกรรม อิ่มจุก สามสิบสอง บาท เมื่อเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุก สามสิบสอง บาท ขึ้นที่หน้าจอ เซลฟี่ภาพตัวเองขณะรับชมราย

อิ่มจุก สามสิบสอง บาทประจำสัปดาห์

และที่นี่นะคะเขาอยู่ที่รัชดาซอยสามนั่นเองค่ะ
เขามีบุฟเฟ่แบบนานาชาติเยอะแยะเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นซาซิมิแบบญี่ปุ่นแบบเกาหลีแบบจีนหรือแม้แต่
แบบอิตาเลียนแบบฝรั่งโอ้โหมีเยอะมากทานได้ไม่อั้นในระยะ
เวลาสองชั่วโมงค่ะอย่ารอช้าเข้าไปด้านในกันเลยค่ะไป
จุกไปเลยจ้าโอ้โหบอกเลยว่านานาชาติจริง
บนโต๊ะนี้นะครับเรามาเริ่มกันที่นี่
หอยเชลล์อบชีสทุกคน

มาต่อกันที่ซาซิมิแบบจี้ปุ่งกันบ้างนะคะ
แซลมอนแบบหนานุ่ม

หอยสดมาก

ปูไข่อบวุ้นเส้น

สปาเกตตี้คาโบนาร่าไข่กุ้ง

ปลากระพงทอดน้ำปลาก็มี

ส่วนนี้ก็จะเป็นกุ้งเผาเขาจะมาเป็นจานใหญ่เลยนะ
คือเขาเผากุ้งแบบสุกพอดีอะเด้งอะน้ำจิ้มเขาอร่อยด้วยอะอร่อยมาก
โอ้โหจุกจริงทุกเมนูคือเยอะมาก
และแน่นอนว่าเมนูอิ่มจุกของเราในวันนี้นั่นก็คือทะแดนบุฟเฟ่ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทตรงหน้าคุณผู้ชมนี่แหละค่ะ
แต่คุณสามารถจ่ายได้ในราคา สามสิบสอง บาทเท่านั้น
ใครอยากจะอิ่มจุกเหมือนใบตองแบบนี้นะคะเตรียมโทรศัพท์มือถือของคุณให้พร้อมเลยค่ะ
และเดี๋ยวเรานับถอยหลังไปพร้อมกันพร้อมนะคะสาม สองหนึ่งถ่ายค่ะ
ตอนนี้สัญลักษณ์อิ่มจุกขึ้นมาแล้วนะคะ รีบรีบเซลฟี่ภาพของคุณเองนะคะ
แล้วส่งมาร่วมสนุกกันได้ที่ Facebook เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ภาพที่ถูกใจทีมงานทั้งหมดสิบท่านเท่านั้นนะคะ
จะได้รับโปรโมชั่น เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทตรงหน้า แต่คุณจ่ายในราคา สามสิบสอง บาทค่ะ
ถ่ายเลยค่ะโพสต์เลยค่ะแคปเลยค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาอิ่มจุกแบบใบตองแบบนี้ก็แวะมาได้ที่นี่เลยค่ะ
ร้านเขาเปิดตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงสี่ทุ่มนะคะ
ได้อิ่มกันจนจุกไปขนาดนี้แล้วก็อย่าลืมติดตามเศรษฐีป้ายแดงกันไปเรื่อยนะจ๊ะคุณผู้ชม
ช่วงหน้าเราก็จะได้รู้กันแล้วล่ะครับว่าน้ำจิ้มที่เขาว่าเด็ดสุดสุดของร้านซุกกี้นายพันธุ
ลับอยู่ที่อะไรสักครู่เดียวครับ
แต่เราเคยได้ยินว่าเอ่อถ้ามีพระแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์แท้จริงค่ะ
หลังฝนตกจะมีรุ้งใช่ไหมครับ ให้ลองเอาพระตัดดู ค่ะ อยาก

ผมก็กำแล้วก็ตัดตาผมนะครับเห็นว่ามันขาดจริง
นอนแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้

แล้วก็อาบน้ำอาบน้ำอะไรให้

ทำกับข้าว ให้เพราะว่าเป็นพออายุเยอะแล้วเบาหวานความดันมาไตทุกโรค อุ๊ยตายแล้ว ประเสริฐ

กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
ช่วงนี้ใครที่กำลังรู้สึกย่ำแย่ไร้ซึ่งพลังเหมือนมีเคราะห์กรรม
มาบดบังโชคชะตากำลังสะดุดทำมาหากินไม่ค่อยขึ้นเหมือนที่ผ่านมา
ไม่ต้องกังวลไปครับเพราะสินแสชัยยังอยู่ที่อารามไทยเสวียนก้วน
อารามของศาสนาเตาแห่งแรกในประเทศไทย
มาพร้อมกับพิธีสะดอกเคราะห์ให้กับทุกคน
ซึ่งจะเป็นพิธีอะไรไปหาสินแสชัยกันเลยครับ
ใครที่ดวงตกค้าขายลำบากไม่ปังไม่เฮง
ต้องมาที่นี่เลยครับอารามไพ่เสียนก้วน
เพราะว่าที่นี่จะมีวิธีไล่เสนียดเสริมทรัพย์เสริมดวง
และก็แก้อาถรรพ์ต่างๆรับรอง กลับไปทุกท่านเฮงปังรวยทุกคนเลยครับ
การมาสะดอกเคาะที่อารามไทยเสียนก้วนนะครับ
เราก็จะมีนักพจน์นะครับเป็นลูกศิษย์ของท่านปรมาจารย์จางเทียนซือ
ซึ่งในพิธีจี้ไก่นี้จะต้องมีนักพจน์ที่เป็นลูกศิษย์ของปรมาจารย์จางเซียนซื่อองค์ปฐม
มาเป็นผู้ทำพิธีโดยใช้พลังอำนาจของปรมาจารย์มาปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปนั่นเองล่ะครับ
นักพจน์เป็นผู้เชื่อมระหว่างสวรรค์และดิน เมื่อสวรรค์และดินมาเจอกับภาคมนุษย์ ก็จะเกิดความศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยวผมจะแนะนำนักพจน์นะครับก็คือท่านอาจารย์ทีสวัสดีครับ

ท่านอาจารย์ครับพิธีสะดอกเคราะห์เราเริ่มต้นเบื้องต้นมียังไงบ้างครับ
เริ่มต้นเราก็คือจะมีเป็นพิธีเชิญปรมาจารย์เพราะว่าในการทำพิธีในศาสนาเต๋าเนี่ย
เราจะต้องมีการเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเทพเจ้าลงมาเป็นประธานในพิธีก่อน
จากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าสู่พิธีการสะดอกเคราะห์โดยการจะใช้กระดาษสะดอกเคราะห์แบบนี้นะครับ
ให้เอารูปต่างตัวตัวนี้เป็นตัวเอาสิ่งที่ไม่ดีเอาไปไกลๆอย่ามาติดพันเราอีกนะครับ
นี่คือการสะเดาะเคราะห์แบบเต๋าเราก็จะเข้าสู่กระบวนการการข้ามไฟ
ซึ่งก็เป็นการสะเดาะเคราะห์อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นการชำระล้างเพราะว่าน้ำกับไฟในศาสนาเต๋า
เป็นสิ่งที่สามารถชำระล้างให้ดวงวิญญาณเกิดความบริสุทธิ์ได้
หลังจากนั้นเมื่อข้ามไฟเสร็จเราก็จะมาประทับตราของชื่อเทพเจ้าลงบนกลางเสื้อของผู้ทำพิธี
เพื่อให้ผู้ทำพิธีเนี่ยมีดวงที่ดีกลับไป
เราลองสังเกตนะครับเห็นนักพจน์ไหมครับเขาประสานมือเป็นรหัสมือ
การการที่เขาจับแบบนี้ปั๊บเราก็รู้นะอันนี้คือรหัสมือเทพเจ้าที่จะมาจับและประทับ
พอประทับปุ๊บเนี่ยเทพเจ้าในรหัสมือก็ดีหรืออะไรก็ดีนะครับ
มันทำให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์จริงคนมาขอแล้วประสบความสำเร็จเยอะมาก
เสื้อนี้ผ่านทำพิธีเสร็จแล้วสามารถนำกลับไปใส่
เพื่อให้ตัวเองเนี่ยดวงชะตาดีขึ้นดวงตกสามารถนำเสื้อตัวนั้นมาใส่ซ้ำได้ครับ
และขั้นตอนสุดท้ายเมื่อข้ามไฟมาแล้วเราก็จะต้องมาเซ็งปวย
หมายถึงว่ามาเสี่ยงทาย เสี่ยงทายโดยใช้ไม้นะครับ
ไม้เสี่ยงทายอันเนี้ยทำมาจากรากไผ่รากไผ่ที่จะต้องคัดสรรนะครับ
เพราะฉะนั้นจะมีปุ่มสุริยันและจันทรา
ถ้าผลออกมาเป็นความหงายหมายความว่าพิธีสำเร็จด้วยดี
แต่ถ้าผลออกมาเป็นหงายหงายแสดงว่าพิธีกรรมยังไม่พอ
ต้องทำพิธีเพิ่มหรือถ้าความคว่ำคือไม่ผ่าน
ให้อธิษฐานว่าจะทำบุญเพิ่มขึ้นอีกเพื่ออุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวร
แล้วโยนไม้ใหม่จนกว่าจะผ่านนั่นเองล่ะครับ
ลองมาสักการะที่อารามไทยเสียนก้วนนี้นะครับ
รับรองนะครับสินแสชัยใช่เลย
ที่สินแสชัยเอามาฝากกันไปเป็นที่เรียบร้อย
ก็ได้เวลากลับไปที่ร้านซุกี้ในพันธุ์กันอีกครั้ง
เพื่อล้วงสูตรลับน้ำจิ้มรสเด็ดที่สร้างชื่อ
จนทำให้พี่พันธุ์สามารถขายแฟนชายได้หลายสาขากันเลยทีเดียว
ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าน้ำจิ้มที่พี่พันธุ์ทำเนี่ย
เป็นสูตรกวางตุ้งที่ต่างจากสูตรไหลำก็ตรงที่
แบบกวางตุ้งนั้นจะไม่ใส่เต้าหู้ยี้นั่นเองล่ะครับ
ต้องบอกแบบนี้ว่าพี่พันธุ์ไม่เคยเปิดศูนย์ที่ไหน
มาก่อนเฉพาะแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงเลยนะคะ

แล้วก็ใส่น้ำมันงานะครับ
ครับผมค่ะ

คนเลยคือคนจนน้ำตาลละลาย

แค่นี้ก็ได้ครับ
แค่นี้ได้แล้วนะคะนี่คือหัวเชื้อ
แล้วส่วนที่แฟนชายจะต้องทำเองต่อไป

เราได้รับหัวเชื้อไปแล้วครับค่ะอ่าแล้วก็มีส่วนผสม
ที่เราจะสอนให้กับแฟนชายก็คือ

ใส่แล้วก็ใส่พริกนะครับ

มือนกันนะพี่ พานรากผักชีเยอะครับผม ราก ผักชีนะครับ

น้ำส้มคือเป็นเหมือนน้ำให้ ใช่ครับ

งาขาวก็ลงไปเลยนะคะ งาขาวนะครับ
แล้วก็ตามด้วย ผัก

เราใช้รากหรือใบเราก็มาใส่ตอนทีหลังครับ

ใช่ครับวันวันหนึ่งใช้น้ำจิ้ม

ค่ะเรียบร้อยอันนี้คือสูตรน้ำจิ้มกวางตุ้งของร้านสุกี้ในพันที่เนี่ยก็พร้อมเสิร์ฟลูกค้าเลย
แต่การจะทำซุกี้ให้อร่อยนั้น

โดยวัตถุดิบที่ใช้ในการทำน้ำซุปนั้นก็จะมี

น้ำตาลและผงปรุงรส
นำทุกอย่างลงไปต้มไว้จนกว่าน้ำจะเดือด

เท่านี้ก็พร้อมที่จะทำซุกี้ได้แล้วล่ะครับ

นี้หนึ่งกรัม อ่าแล้วผักบุ้งหน่อยนึงครับ

ใส่เครสไปหน่อยครับเพิ่มสีสันให้มันสีสวยครับ

หมูใช้วันหนึ่งประมาณสิบห้ายี่สิบโลครับ โอ้สิบห้ายี่สิบโลแล้ว
ปลาโลเหมือนกันครับ อ่าตอน ตอกไข่ใส่ไปเลย

เทคนิคมันก็คือต้องน้ำต้องร้อนจัด

งั้นมันจะคาวต่อเสร็จ หนึ่งสองสามสาม

เราก็ใส่น้ำซุป อ๋อเราใส่หม้อเดียวกันแบบนี้เหมือนกัน

ผักหนึ่ง ผักบุ้งหนึ่งเขาใช้ไฟแรงตลอดเลยนะ
ครับอ่าแล้วก็เทน้ำนะครับกลับไป
ก็คือเหมือนลวก ลวก พี่พันธุ์ ใช่แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ และหลังจากนั้น
แล้วก็ตั้ง ใช่ แล้วก็ตอกไข่ใส่นะครับ ตั้งกระทะอ๋อต้องใช้กระทะ นะคะ โอ้ ตอกไข่มือเดียวจ้าเชฟจ้า แล้วก็ เอาที่เราลวก กระทะป๊าบใส่น้ำจิ้มให้เลยแบบ แล้วก็ ใส่ที่ลวกแล้วมาใส่
ได้เห็นเคล็ดลับการทำซุกี้ในพันธุ์กันไปแล้ว
ก็มาถึงช่วงที่จะต้องพิสูจน์ความอร่อยกันแล้วว่า
ทำไมซุกกี้นายพันธุ์ถึงได้เป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้าจนขายดีขนาดนี้
ซึ่งตอนนี้เราก็มีอีกหนึ่งแขกรับเชิญสุดพิเศษมารออยู่แล้ว
นั่นก็คือพี่เข็มกิจธิรานั่นเองล่ะครับ
อันนี้พี่พันธุ์ทำมาให้มีอะไรบ้างนะพี่พันธุ์
อันนี้คือซุกี้ไก่น้ำนะครับอันนี้ซุกี้หมูน้ำนะครับอันนี้ทะเลแห้ง
ขออนุญาตนะคะพี่หนูขอราดลงไปที่ไก่นะคะ
ดูดีอะพี่เข็ม แล้วดูหมูดิชิ้นใหญ่มาก ต้องการความแซ่บ
นุ่มมาก เหมือนแบบผ่านการหมักมาอย่างดีอะแล้วน้ำซุปเขาก็จะมีความหวานผักด้วยใช่ไหม
พอใส่น้ำจิ้มสูตรเด็ดเข้าไปนะมันเหมือนทำให้ทุกอย่างมันแบบรสชาติชัดขึ้นอะ
มันนัวมากกลมกล่อมมากมันมีความแบบหอมงามีความเหมือนหวานเค็มๆด้วย
ครั้งแรกคิดว่าสุกี้
ใช่แล้วก็แบบอาจจะเด็ดที่น้ำจิ้ม
แต่ปรากฏว่าแบบกินเปล่าๆเนี่ยเฮ้ย
เด็ดหมดเลยอะไก่เนี่ยนุ่มมาก
แบบน้ำชิมไปเรียบร้อยทีเนี้ยแบบแห้งมันต่างกัน

ถ้าหนูเอาหนูขอเพิ่มอย่างนี้ได้ไหม ได้ครับ
ได้ทุกอย่าง ราคาเท่าเดิมไหมคะ อร่อยอะ จะบอกว่าสุกี้แห้งอะเขาจะมีความหอมผัดนิดนึงขึ้นมาที่แตกต่างกัน เหมาะสำหรับคนที่ชอบทานแบบเข้มข้น เข้มข้น
อันนี้จะชอบทานแบบโล่งๆอะคล่องคลออย่างเงี้ยแล้วนอกจากเรื่องของ สุดเด็ดของสุกี้
ที่ร้านพี่พันธุ์ที่ร้านยังมีเมนูเด็ดอีกด้วย
นูตอนนี้ที่เรามีเพิ่มมาก็คือยำนะครับ
เป็นยำมีส้มตำไทยตำปูปลาร้า
ซีฟู้ดทุกอย่างสิบสองบาทหมด
รับรองว่า กำไรครึ่งครึ่งเลยครับ หกบาทครับ สิบสองบาทได้กำไรเหรอ จริงเหรอ
โอ้โห ได้ชิมกันไปขนาดนี้
เรียกว่าอร่อยสมคำร่ำลือจริงใช่ไหมล่ะครับพี่เข็มน้องใบตอง
แต่พออิ่มท้องกันแล้วก็ถึงเวลาคุยกันเรื่องเส้นทางชีวิตกันบ้าง

ครอบครัวของพี่พันธุ์ก็เคยล้มมา
ถึงขั้นว่าเกือบจะถูกฟ้องล้มละลายหมดเนื้อหมดตัวกันเลยล่ะครับ
เมื่อก่อนเนี้ยพี่พันธุ์ทำอะไรเกี่ยวกับอาหารมาก่อนไหมคะ เออทำ

เวลาเราออกทะเลเนี่ยประมาณ ยี่สิบ วัน
ก็ได้มาแล้วแสนกว่าสองแสนแล้วแต่ลำ เล็กลำใหญ่ ต่อ ลำ

ถ้าลำใหญ่มันก็ได้สองแสนกว่า

ปลาในอ่าวไทยมันจะน้อยลงใช่ไหมครับ แล้วเราก็ต้องไปลากไกลขึ้น ค่ะ

ใช้เวลานานใช่ไหม ใช่

เราก็ต้องดิ้นรนจะทำอะไรดี
พอดีมีพักพวกนะครับ
อยู่ ที่มอบูอะ ค่ะ

ต้องทำเงินเดือนตอนนั้นหมื่นต้น
ต้น เอ ที เอ็ม ผมไม่ได้จ่ายเลย ค่ะ

สามร้อย ผมก็เอาเงินตรงนั้นเลยครับ

ขายอะไรดีนะ อ่า อืม

ก็แค่ขายแค่ช่วงหกโมงเย็น

เพราะว่าลูกค้าถือใบปิวมาแล้วก็มาทาน

การตลาดที่ดีตามมาเลยก็คือวันแรกเลยครับ

ก่อนนั้นแต่ได้ได้ผลจริงครับ
เพราะว่าชั่วโมงนี้โซเชียลเยอะมาก

พอกินฟรีปุ๊บทุกคนจะถ่ายรูปลง
คือ แจกฟรีไปเลย อืม เขาก็แชร์กัน ใช่แจกฟรีเลยครับ
ลงทุนครั้งเดียวครับไม่ต้องหาลูกค้า
แต่นอกจากเรื่องของความขยันอดทนและการปรับตัวในการค้าขายแล้ว
ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจนั่นก็คือ
หลวงพ่อโอภาสีแห่งอาสมบางมดหรือวัดหลวงพ่อโอภาสี
ที่พี่พันธ์เลื่อมใสสัทธาบูชามาไว้ทั้งที่บ้าน
และห้อยคอแบบนี้เลยล่ะครับ
แต่อะไรทำให้พี่พันธ์ศรัทธาขนาดนี้
เคยได้ยินว่าเอ่อถ้ามีพระแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์แท้จริงหลังฝนตกจะมีรุ้งใช่ไหมครับ ให้ลองเอาพระตัดดูตัดแล้วเราตาเราจะเห็น ค่ะค่ะ
ว่าลุงค่ะแต่ผมก็วัยรุ่นยังขนองนะครับ อยากลอง

ตาผมนะครับเห็นว่ามันขาดจริงผมก็เลย ผมก็ เลยเชื่อ มาก อันนี้ผมเคยได้ยินคนแก่เขาเล่าผมก็เลยลองหันลุงแย่อย่างเงี้ย เหรอ เฮ้ยไม่เคยได้ยินเลยอะ
แค่ลองตั้งแต่นั้น มา ผมก็เชื่อมากเรา เห็นเรา นะครับแต่คน อื่นไม่รู้ ก็ก็ ก็ขายดีครับ อ๋อ มันอาจจะคืออาจจะปรากฏให้เราเห็น คนเดียวเราก็เลยค้าขายดีมาตลอดเลยจริงๆก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ อย่างหนึ่งแต่ ว่าสิ่งสำคัญกว่านั้นอีกหนึ่งเรื่องก็คือพระในบ้านใช่ใช่ใช่ ใช่
ตอนนี้แม่ก็คืออายุเยอะแล้วเจ็ดสิบเก้าตอนนี้ท่านก็ไม่สบายนะครับ
นอนแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้
เช้ามาแล้วก็เตรียมร้านเสร็จแล้ว ก็อาบ น้ำ อาบน้ำอะไรให้ ค่ะ อ๋อน่ารัก เนาะ

ทำ กับข้าวให้เพราะว่าเป็นพออายุเยอะแล้ว อุ๊ย ตายแล้ว ประเสริฐ
เบาหวานความดันมาไตทุกโรค
ตอนนี้ก็เดินไม่ค่อยได้เราก็ทำกายบำบัด

ช่วยคุณแม่กายภาพไปด้วย แต่ก็ยังอยู่ใกล้ไง ใกล้
เนาะขนาดเรามาทำงานในกรุงเทพยังส่งเงินกลับไป
มาหากินขยันดูแลพ่อแม่ดูแลทุกคนในครอบครัว

ฝากร้าน ฝากร้านหน่อยว่าตรงไหนยังไงอะไร

กรุงเทพก็มีที่หอการค้าหน้ามและหลังมนะครับ

ค่ะพี่พันธุ์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะ
สำหรับคนที่อดทนทำธุรกิจด้วยการใช้หลักการตลาด
แล้วก็สิ่งสำคัญคือการกระตันยูรู้คุณเนาะพี่เข็มเนาะ

หลังจากไปเรียนสูตรการทำซุกี้มาก็ได้เอามาให้ชิมแล้ว

อันนั้นแหละ